แต่พอถึงเวลานะคะแอบย่องเข้าไปที่กุฏิเจ้าอาวาส
งัดกุฏิแล้วก็ลื้อค้นเอาทรัพย์สิน
ได้ทั้งทองคำได้ทั้งอัญมณีได้ทั้งเงินสด
มูลค่ารวมแล้วเนี่ยกว่าสิบล้านบาทเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่กุฏิเจ้าอาวาสวัดปฐุมบูชา
ในอำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจสพศรีมหาโพธิ
ก็เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ
ปรากฏว่าที่คล้องกุญแจตรงประตูเหล็กด้านใน
เมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมมันถูกตัดออก
สินในกุฏิเนี่ยถูกลื้อค้นกระจัดกระจายไปหมดเลย
พระครูพิพัฒน์ธรรมภานีเจ้าอาวาสคาดว่าน่าจะเกิดเหตุช่วงประมาณสักแปดโมงเช้า
เพราะตอนนั้นเนี่ยทุกคนไปรวมตัวกันที่สาราการประเรียน

คนร้ายคงจะย่องเข้าไปตอนนั้นแล้วก็งัดเอาทรัพย์สินไป
ตู้เซฟที่ใช้เก็บสิ่งของมีค่าเนี่ยนะคะเจ้าอาวาสบอกว่า
ในนั้นเนี่ยมีทั้งทองคำอัญมณีเครื่องเพชรรวมแล้วสิบล้านกว่าบาท
ญาติโยมเขาเอานำมาถวายจะให้นำไปบรรจุในฐานพระใหญ่ที่กำลังมีการก่อสร้าง
เกลี้ยงตู้หมดเลยค่ะ
เจ้าอาวาสบอกว่าเจ้าอาวาสอาจจะเผลอเรอลืมวางกุญแจตู้เซฟไว้นอกตู้
เพราะกุญแจตู้เซฟก็หายไปด้วย
แถมยังมีเงินสดที่เก็บไว้รักษาอาการป่วย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทก็หายไปหมดเลยค่ะ
ในเซฟเล็กเนี่ยมันก็จะมีรหัสกับกุญแจ
มันต้องกดรหัสก่อนแล้วไขกุญแจ
ฉันถึงจะไปหยิบลูกกุญแจจากเซฟเล็กมาไขเซฟใหญ่
แต่เมื่อไม่กี่วันเนี่ยเอาของเข้าไปใหม่เนี่ย
ไม่ไม่แน่ว่าตัวเองเนี่ยลืมเอากุญแจใส่ในเซฟเล็กหรือเปล่า
ถ้าลืมมันก็อาจเป็นช่องทาง
เพราะว่าหลังจากนั้นเสร็จแล้วเนี่ยกุญแจเซฟไม่อยู่
หัวหัวยูตัวนี้ขาด
โอ้โหกุญแจนี่ก็ต้องไขรหัสก่อนนะ
เอาตู้ตู้ใหญ่มาขายตู้เล็กใช่ไหมคะ
แต่คนร้ายก็งัดไปได้เกลี้ยงตู้เลยนะคะ
พระครูพิพัฒน์ธรรมภานีก็พาผู้สื่อข่าวดูเส้นทางที่คนร้ายเข้ามาในห้องด้วยนะคะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าแต่ก่อนวัดนี้เนี่ยเป็นวัดที่ชำรุดชุดโทรม
ท่านเจ้าอาวาสเนี่ยมาบูรณะจนมันเจริญก้าวหน้า
ก็พยายามใช้เงินอย่างระมัดระวังแหละ
ก็ไม่คิดเลยว่าจะมีคนมาขโมยของแบบนี้นะคะ
ทีมข่าวไปสอบถามคนงานเกาะสร้างของวัดเขาก็เล่าบอกว่า
เห็นผู้ชายรูปร่างสันทัศน์ผิวคล้ำสวมเสื้อแขนสั้นสีดำกางเกงขายาว
สังขทานมาเดินป้วนเปี้ยนบอกจะมาทำบุญ
แล้วพอเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเสร็จสับไปแล้วเนี่ย
ปรากฏว่าถังสังขทานถูกวางทิ้งไว้หน้ากุฏิเจ้าอาวาสนะคะ
สายวันนี้นะคะตำรวจชุดสืบสวนก็ไปที่สภศรีมหาโพธิ
พร้อมกับการเชิญพระครูพิพัฒน์ธรรมภานีไปสอบสวนรายละเอียดเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ส่วนภาพจากกล้องวงจรปิดไม่สามารถบันทึกเหตุการณ์ช่วงนั้นได้ค่ะ

ตอนนี้ตำรวจเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดในวัดอย่างละเอียดอีกครั้งนะคะว่า
ทั้งสามสิบสองตัวที่มีอยู่ในวัดเนี่ยมีกล้องตัวไหนจับภาพคนร้ายได้บ้างหรือเปล่า
นั่นสิฮะมันก็ดูแปลกมันดูเขาชำนาญเขารู้ทางเขารู้มุมไปหมดเลยนะ
แถมรู้รหัสกุญแจไขตู้เซฟด้วยนะ

อันนี้ต้องตรวจสอบดีบางทีอาจจะเป็นคนในหรือเปล่า